พาไปหลบร้อน เข้าไปในเรือนกระจกหน่อย มันจะหลบร้อนได้ค่ะคุณ ค่ะเพราะว่าที่เรือนกระจกแม่แก้วเรือนทองที่เนี่ยเขา ติดแอร์ เออเพราะ ว่ามีคนเขาได้โชคได้ลาภแล้วเขาก็ไปแก้บงแก้บนก็เลยสร้างเป็นเรือนกระจกครอบให้กับต้นตะเคียนอ๋อเหรอ เรือนกระจก เหรอหรอมันจะมันจะหลบได้หรอ อืม เออ อ๋อ นั่นไง แล้ ว จ้ะ

ดูอยู่แบบนี้เอาแต่ละคนนี่คุณดูสิคุยกันอย่างจริงจังมาก ร่วมวงสนทนากันเลยใจจดใจจ่อทั้งจิ้มทั้งชี้ถ่ายภาพเก็บไว้ก็มี บางคนบอกไม่ยอมไปไหน ขออยู่ตรงนี้ อยากยืนตรงนี้ ที่เธอไม่ไปไกลไหนแล้วใจ ใช่เพราะว่ามันเย็น ด้วย นะ ก็เนี่ยคุณผู้โอ้โฮ อืม ทำไมหยุดหยุดตรงนี้ ที่ ตรงนี้ ตรงนี้มันอาจจะเย็นหรือเปล่าคะ? เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ชมอย่างที่บอกไปนะคะบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยไม่ได้มากราบไหว้
พี่เนี่ยดวงดีได้โชคได้ลาภไปก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งจ้างนางรำมารำถวายแก้บนเจ้าแม่กันสักหน่อย เห็นไหมคะคุณขา นางรำสวยงาม ดีจัง เห็นครับ
ตาเยิ้มเลยนะคะแล้วแค่นางรำก็ไม่พอนะนำชุดไทยหลากหลายสีสันรวมไปถึงพวงมาลัยมาแก้บนมาแขวน
ถวายเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าที่เขาได้โชคได้ลาบมาก็คือเขามากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากแม่แก้วเรือนทองนี่แหละแต่มันเป็นความเชื่อ
ผู้ชมก็ไม่ใช่ทุกคนที่มาขอแล้วจะได้โชคได้ลาภ
ไปนะ คนมาขอเยอะจนดูแผ่นทองปิดที่เจ้าแม่ตะเคียน
รอบสามรอบสี่รอบสิบรอบเลยได้ไหม ผมว่านะเหตุเกิดที่ มันยังไงคะ

งั้นผมมีเพลงเพลงหนึ่งให้
นางรำกลุ่มนี้ด้วยไม่รู้เป็นคนอ่างทองป่ะนะแต่อยากจะมอบให้กับเธอเหลือเกินชอบอ่างทองครับ

เขาจะมาลำสักทีแล้วก็ดูให้เป็นขวัญตรงขวัญตา

เรารักอ่างทองของคุณออนอรดี

ว่าสาวอ่างทองเหม่อมองท้องทุ่งสุดตา
เห็นชาวนาชาวสวนตามไล่ป่าคอคิดถึง

เสียงคุณนะคะไม่เหมือนเขาค่ะ

กลุ่มเป็นคณะเป็นคณะแบบแสวงบุญ เป็นแบบรถทัวร์รถเหมารถกันไปรถตู้ก็มีรถทัวร์ก็มี
ที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์มากคือชาวบ้านเขาเคยเล่าให้ฟังว่า
ตอนที่มีการอัญเชิญแล้วก็เคลื่อนย้ายตะเคียนมาไว้ที่นี่
มีปรากฏการณ์เหมือนแบบฟ้าคลึ้มฝนตกพร่ำอะไรแบบนี้
แต่คุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใครอยากดูอะไรที่มากกว่านี้ก็แวะไปกันก็แล้วกันนะ
เป็นไปได้ผมอยากไปจริงที่อ่างทอง

เขาไม่อยู่ค่ะคุณต้องเชิญเข้ามาเอง

เผื่อคุณถูกคุณจะได้จ้าง มีโอกาสเจอ